มาดูเรื่องของฟ้าฝนเรื่องของน้ำท่วมกันก่อนเลยค่ะ
ล่าสุดสดร้อนใกล้เรานี่เองนะคะ
มีรายงานข่าวเข้ามาเนี่ยฝนตกรถติดแบบนี้ค่ะ
ถนนรามคำแหงเขตวังทองหลางลาดพร้าว

จุดมีน้ำท่วมแล้วค่ะน้ำท่วมขังรอการระบาย
แยกราชประสงค์ใจกลางเมืองฝนก็ตกหนักรถติดทุกช่องทางเลยนะคะ
ถนนพระรามหนึ่งแยกเพลินจิตชิดลม
มเกษตรบางเขนเนี่ยค่ะก็ฝนตกหนัก
ผู้สื่อข่าวรายงานน่าจะขับรถไปด้วยบอกว่าใช้ที่ปัดน้ำฝนระดับสองแล้ว

ถนนบรมราชชนนีขาเข้าค่ะข้างมหาวิทยาลัยมหิดลก็ฝนตกหนักนะคะ
มีอุบัติเหตุด้วยจุดนี้รถชนกันสี่คันเนี่ยค่ะ
ถนนเพชรเกษมช่วงซอยหกสิบเก้า ฝนตกหนักมากนะคะ ครับ
ออกไปโซนนอกเมืองเนี่ยช่วงแยกพุทธมณฑลสายสองบางแคตกหนักมากเช่นเดียวกัน
ปริมาณน้ำฝนถ้าวัดช่วงหกโมงเย็นนะคะ
สูงสุดอยู่ที่เขตลาดกระบัง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร
ราชเทวี ยี่สิบสองจุดห้า หนองจอก สิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ครับ
ฝนที่ตกอยู่ตอนนี้เป็นฝนที่มาจากภาคเหนือภาคอีสานค่ะคุณผู้ชม
คือค่อยเลื่อนลงมาทางภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
คืนนี้จะมีลมหนาวดันมาอีกรอบหนึ่ง
อย่างที่บอกค่ะว่าจะตกตลอดเลยนะคะสำหรับในกรุงเทพนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะฝนจะเบาลงแล้วก็จะตกไปเรื่อยจนเที่ยงคืน
หลังเที่ยงคืนตกหนักอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตกต่อเนื่องไปจนถึงเช้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห
แล้วก็หลังจากนี้ช่วงวันที่สองวันที่สามพฤษภาคมต้นเดือนนะคะ
ก็จะกลับมาตกหนักอีกรอบนึง แล้วก็ในกรุงเทพมีรายงานข่าวในโลกโซเชียล
แชร์ภาพกันเยอะแล้วเดี๋ยวมีภาพให้ดูเนี่ยค่ะครับ
เป็นหลังคาป้ายรถเมย์หน้าปตทถนนวิภาวดีรังสิต
ตรงกันข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะ หลังคาใช่คือถล่มลงมา เป็นปตทสำนักงานใหญ่
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานคนบาดเจ็บนะคะคือเราก็ถามไปว่ามีคนยืนรอรถเมย์อยู่ไหมอะไรยังไง
ถล่มลงมาแบบนี้มีใครเจ็บหรือเปล่าไม่มีรายงานถึงคนบาดเจ็บ
แต่เห็นภาพแล้วโอ้น่าตกใจว่าลมมันแรงขนาดนั้นเชียวเหรอ
หรือมันไม่มั่นคงแข็งแรงขนาดไหนมันถึงถล่มลงมาได้อย่างนี้นะคะ
น่าจะเป็นเรื่องของปริมาณน้ำฝนด้วยนะฮะเพราะว่านี่เป็นจุดป้ายรถเมย์ใหญ่นะ

ทางเท้าพ่อกว้างเป็นปตทสำนักงานใหญ่นะครับน้ำฝนอาจจะลงมาแบบหนักมากนะฮะ